จากเหตุวินาศกรรมที่กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศส
มาจนถึงกรุงบรัสเซลประเทศเบลเยี่ยม
แล้วก็ล่าสุดไอซิสเป็นผู้อ้างความรับผิดชอบ

และกลุ่มไอซิสนี้เองนะครับที่มักจะอ้างว่าทำไปเพื่อศาสนา
นั่นก็ทำให้เกิดความกังวลว่าหลังจากนี้
จะเกิดกระแสต่อต้านอิสลามมากขึ้นหรือไม่
สังเกตได้จากการมีการติดแฮชแท็ก

แต่นี่คือความเห็นของคนส่วนใหญ่ในยุโรปหรือไม่
มีความเป็นไปได้แค่ไหนที่จะบานปลาย
กลายเป็นสงครามระหว่างยุโรปกับอิสลาม
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานครับ ภาพเหตุวินาศกรรมในกรุง
เซลเมืองหลวงของเบลเยี่ยมกลายเป็นเหตุที่ซ้ำรอย
และสร้างความหวัดกลัวให้กับชาวยุโรปอีกครั้ง
หลังเกิดเหตุวินาศกรรมในกรุงปาลีส
โดยเฉพาะอย่างยิ่งกระแสความตื่นกลัวอิสลาม
เมื่อกลุ่มติดอาวุธรัฐอิสลามในอีรักษ์และซีเรีย
หรือไอซิสประกาศตัวอยู่เบื้องหลังการก่อเหตุ
รวมถึงมีรายงานว่าก่อนเกิดเหตุมีเสียงตะโกนบางอย่าง
ในลักษณะคล้ายภาษาอาหรับ
ปัจจุบันเบลเยี่ยมเป็นบ้านของคนมุสลิมหลายล้านคน

เช่นเนเทอร์แลนด์ฝรั่งเศสและเยอรมนี
ขณะเดียวกันเบลเยี่ยมก็ยังเป็นประเทศที่มีรายงานว่า
มีพลเมืองเดินทางไปร่วมรบกับกลุ่มติดอาวุธไอซิส

และบางส่วนก็กลับเข้ามาในเบลเยี่ยม
ท่ามกลางความกังวลถึงการกลับมา
ก่อเหตุร้ายในประเทศ
แต่แม้สถานการณ์ภาพรวมในเบลเยี่ยมจะเป็นเช่นนี้
จนทำให้มีชาวเบลเยี่ยมบางส่วนมองว่า
ศาสนาอิสลามมีส่วนเกี่ยวข้องกับเหตุรุนแรง
แต่ก็ยังมีชาวเบลเยี่ยมอีกเป็นจำนวนมาก

อย่างเด็กคนนี้ที่บอกว่ารู้สึกรำคาญใจ
ที่ยังพบกับคนที่มีความคิดแบบนี้

เพราะจุดยืนของคนมุสลิมคือไม่ฆ่าคน
อยู่กับคนทุกกลุ่มอย่างมีความสุข
แต่ผู้ก่อเหตุกลับมาอ้างว่าทำไปเพื่อศาสนา

ถูกใช้ผ่านเครือข่ายสังคมออนไลน์อย่างทวิตเตอร์

ไม่นานหลังเกิดเหตุในกรุงบรัสเซล

ให้เกิดกระแสต่อต้านอิสลามมากขึ้น
แต่จากการตรวจสอบการใช้แฮชแท็กดังกล่าวกลับพบว่า

มองคนมุสลิมเป็นต้นเหตุการณ์โจมตี
เกิดขึ้นเพียงช่วงแรกเท่านั้น

แฮชแท็กเดียวกันเพื่อต่อต้านแนวคิดดังกล่าว
อย่างผู้ใช้รายนี้ที่บอกว่าเป็นแฮชแท็ก

เช่นเดียวกับบทความของแอนดูแม็กลอย
เรียกร้องให้กลุ่มคนที่ยังโยนความผิด

โดยเขาบอกว่าควรที่จะก้าวข้ามการมองแบบนี้ได้แล้ว
พร้อมระบุว่าหากชาติตะวันตก
มีความคิดที่จะเป็นศัตรูกับอิสลาม
ก็จะทำให้มีศัตรูมากถึง หนึ่งพันหกร้อย ล้านคน

ก็ประนามเหตุนี้เช่นกัน
บทความนี้ยังบอกด้วยว่าหนทางที่ดีที่สุด
ที่จะเอาชนะกลุ่มหัวรุนแรง
คือการทำความเข้าใจต่อผู้ประสงค์ก่อเหตุร้ายให้ดีขึ้น

ข่าวเทวรัฐทีวี รายงาน